ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ คือถ้าณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอดีตสามีละ
อดีตสามีจะเอาเรื่องอดีตภรรยาไปเห็นภาพบาดตาบาดใจอดีตภรรยาเนี่ยนั่งกินหมูกระทะ
ในลักษณะใกล้ชิดอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงครับ

นี่เป็นกรณีที่เพจข่าวแชร์คลิปเหตุการณ์
ที่ตอนนั้นยังเป็นสามีนะเสื้อสีส้มน่ะ

ที่ห้องเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่ง

เจ้าตัวบอกอ้างเห็นภาพนะครับ
ภรรยาเนี่ยซบไหล่ป้อนหมูกระทะอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งใน
ราชการจึงผลักประตูเข้าไปแล้วก็เอาหม้อกระทะไฟฟ้าน้ำกำลังเดือดสาดใส่ครับแล้วก็ปลาเข้าของใส่ผู้ชายเสื้อสีดำ

ทีมข่าวไปเจอในวินครับเป็นนามสมมุตินะคุณ

เขาบอกว่าวันนี้เขากลายเป็นอดีตสามีไปแล้ว

ได้ฟ้องหย่ากับภรรยาคือครูมิ้นนามสมมุติเหมือนกันนะ
ที่อยู่กินกันมาเก้าปีมีลูกด้วยกันสองคน

อดีตภรรยาก็ยอมจ่ายค่าฟ้องหย่าให้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคมปีที่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาสงสัย ว่าเมียจะนอกใจ
เพราะว่ารถของเมียไปจอดอยู่ที่โรงแรม
ก็พบว่ามีการพูดคุยกันเชิงชู้สาวกับนายวานามสมมุตินะ

ยังเคยถามเมียตรงเลยเมียก็บอกว่ารู้จักกันเฉย
มีการส่งรูปเมียเนี่ยนั่งกินหมูกระทะอยู่กับนายวา
เลือดขึ้นหน้าเขาบอกก็เลยบุกไปนะครับ
แต่ที่เขาบอกว่าที่มันที่สุดเสียใจที่สุดคือ
ที่เมียปกป้องผู้ชายคนด้วยการเข้าไปกอด นะครับ
ส่วนที่เขานำคลิปนี้ไปลงทางเพจเนี่ย
เพราะไม่อยากให้อดีตภรรยาได้เป็นแม่พิมพ์ของชาติอีกต่อไป
จะเอาผิดทางวินัยให้ถึงที่สุดครับฟังเขาก่อนฮะ ก็ตามในคลิปน่ะเขาก็ไปกอดไปปกป้องผู้ชายไว้ แทนที่จะแทนที่จะมาห้ามเรามาอะไรกับเรานะแต่กลับไปกอดผู้ชายไปปกป้องเขา มันใช่วิสัยของคำว่าเพื่อนไหมต่อ จากนั้นมาก็คือรวบรวมหลักฐานฟ้อง อืม อืมค่ะ อา ฟ้องแล้วก็ทำเรื่องร้องวินัยไปต้นสังกัดเขาก็คือ อบต.อืม ที่เขาทำงานอยู่ โอ้
เขาบอกให้ข่าวไปว่าเขาไม่ได้มีอะไรเขาเป็นแค่เพื่อนกัน
แล้วคำพูดที่บอกว่าตลอดหลายปีมานี้ที่ชีวิตกูดีขึ้นได้ก็เพราะเขา
ถ้ามึงอยากให้กูเลิกกับเขามึงหาเงินสองล้านมาคืนกู
ไปคืนเขาคืนผู้ชาย
เป็นสิ่งที่ที่เขาพูดสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือ
หน่วยงานต้นสังกัดคุณทำอะไรอยู่
ผมทำเรื่องร้องเรียนไปตั้งแต่เดือนกันยาปีหกห้าจนถึงป่านนี้แล้ว
ไม่มีหนังสือตอบรับไม่มีหนังสือชี้แจงว่าคุณทำงานถึงขั้นไหนขั้นไหนแล้ว
คุณผู้ชมดูไทยรัฐทีวีก็ต้องฟังความสองข้างอย่างที่ผมบอกนะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับฝ่ายหญิงบ้างเธอยืนยันว่านะครับ
เธอไม่ได้เป็นชู้กับนายวาตามที่อดีตสามีกล่าวหา
ก่อนเกิดเรื่องแยกกันอยู่กับสามีสองปีแล้วส่วนวันเกิดเหตุนั่งกินหมูกระทะด้วยกันจริง
แต่ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองแล้วตอนนั้นไม่ได้กอด
แต่เป็นการเอาตัวไปขวางไม่ให้อดีตสามีทำร้ายนายวา
ส่วนเรื่องเงินแสนสามหมื่นจริงแล้วไม่ได้เป็นการจ่ายเพื่อยอมรับความผิด
แต่เป็นการตัดสินใจจ่ายไปเพื่อหย่าเพื่อให้ได้สิทธิในการเลี้ยงลูกครับ
เธอบอกว่าเรื่องของเธอกับอดีตสามีจบไปนานแล้วอดีตสามีก็ไม่มีคนใหม่แล้ว
ไม่เข้าใจว่าจะเอาคลิปนี้เนี่ยมาลงอีกเพื่ออะไรนะครับ
ซึ่งเธอเนี่ยก็ถูกหน่วยงานต้นสังกัดตั้งกรรมการสอบแล้วเธอบอกด้วยว่าทำอะไรเนี่ยขอให้คิดถึงลูกด้วย
มีหลายคนนะคะสามสี่คนค่ะที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นตามที่เขาพาด
อ้างอิงตามหัวข่าวว่าไปซบป้อนอะไรกันสองต่อสองมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะสถานที่ราชการมันไม่มีใครที่จะไปทำแบบนั้นหรอก
ข้อสอบเกี่ยวกับทางอบตก็คือจบสิ้นกระบวนการเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นการใส่ร้ายป้ายสีโพสต์ประจานอะไรต่างๆนานาทั้งลูกทั้งที่ทำงานทั้งการทำงานรายได้เสริมอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือ เป็นการขัดขวางเพื่อที่จะไม่ให้ได้มีชีวิตปกติสุขเลย อ่า ค่ะ
เอาทีมข่าวเราได้คุยครบเลยนะครบเลยทีมข่าวได้ไปคุยกับนายวาด้วยนายวายืนยันนะครับตอนที่อยู่กับทนายด้วยบอกว่าไม่ได้เป็นชู้ตามที่ถูกกล่าวหาแล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็อยู่ด้วยกัน สี่ห้า คนจากนี้นะครับถ้าใครทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงจะฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อปกป้องตัวเขาเองบ้างครับ